ตัวนี้ที่ทางตำรวจต้องออกมาชี้แจงให้สังคมได้เข้าใจนะ
ห้องในการที่ระงับไม่ปล่อยเหมือนกัน

กรณีที่มีคนนำรถตู้ของตำรวจในการขนญาติไปขอสาว
ข้ามจังหวัดจากชุมพรไปขอสาวที่สุราธานี
เกิดเป็นคลิปนี้ที่ต้องมีการตรวจสอบนะครับ

ตอนที่ไปขอสาวเนี่ยก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุข

แต่พอขึ้นมาอยู่บนรถตู้ของตำรวจที่มีตราโล่เท่านั้นแหละ
โอ้โหคนเนี่ยกรนด่าใหญ่เลย
บอกว่าใช้รถตาโล่ใช้รถหลวง
รถที่เกิดจากภาษีของประชาชนเนี่ย

นี่นะครับเพจเฟซบุ๊คปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เขาก็ได้โพสต์เรื่องนี้ทั้งคลิปทั้งการบรรยากาศนะฮะ

เลิกงามยามมงคลวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
ตำรวจกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด
ไปขอมั่นสาวเลยใช้รถตู้ที่ทำงานพ่อ
ข้างรถมีป้ายโตตราโล่
เป็นของสพละแมจังหวัดชุมพร

สู่ขอฝ่ายหญิงที่สุราชธานี

ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันใหญ่เลยนะฮะ
แต่ว่าเสียงแตกเป็นสองด้านนะคุณนะ
อีกด้านหนึ่งก็ถามว่าโอ้โหมันเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ย

ซึ่งรถหลวงก็เป็นเงินที่ได้มาจากภาษีประชาชน

ได้หรือหลายคนก็มารัวต่อเลยว่าได้เหรอได้เหรอได้เหรอ

รถหลวงรถราชการโอ๊ยเนาะตำรวจเป็นแบบนี้อีกแล้ว

ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าสามารถทำได้

การใช้สวัสดิการและยานพานะของหลวงเนี่ยนะฮะ
เนื่องจากเป็นสวัสดิการช่วยเหลือพนักงานและลูกจ้าง

โดยไม่เกิดความเสียหายต่อการปฏิบัติตามปกติครับ

เขาบอกผู้กำกับสพละแมนะนะ

ที่มีความจำเป็นสามารถขอใช้ได้

คือใช้ไปงานประเพณีงานบวชงานบุญงานศพงานแต่งเนี่ย
ยกเว้นนะถ้าเกิดจะขอยืมไปแล้วก็

ทีนี้คนที่จะใช้จะต้องทำหนังสือมาก่อน
เป็นหนังสือขอใช้ที่สถานีตำรวจ

แล้วคนที่ขอใช้เนี่ยจะต้องจ่ายค่าน้ำมันค่ะ

เพราะว่าคือเล่าให้ฟังก่อนว่ากรณีนี้
ผู้ที่ขอใช้เป็นนายตำรวจของสพละแม

ตชดสี่สิบเอ็ดขอไปใช้ในงาน

เออแล้วก็ขอใช้เนี่ยไม่ได้ขัดระเบียบการขอใช้รถ
แล้วก็รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาเนี่ยทราบแล้วด้วย

ฟังเสียงเขาดีกว่าภูมิกับชี้แจงนะฮะ
ก็ไม่รู้ไงว่าว่ามันปราบเอามาได้ว่าเออทำไม ตำรวจต้องเอารถล่วงมาจ่ายอะไรแบบนั้นจ่ายมีการส่วนตัวอะไรแบบนั้นปราบมันไม่ดี ก็มันตำรวจก็ชาวบ้านก็เหมือนกันนะก็
ก็ต้องบอกอย่างเดียวว่าไอ้รถ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่
ชาวบ้านก็สามารถที่จะข้อใช้ได้ถ้ามีเหตุ

ก็เป็นเรื่องที่เราบริการประชาชนอยู่แล้ว

นี่คือเสียงของภูมิกับสพละแมที่ชุมพร
ท่านก็ชี้แจงต่อนักข่าวนะครับคือชี้แจงต่อทุกสื่อแหละ

คือท่านภูมิกับยังบอกอีกนะครับว่าเรื่องนี้รายงานให้ผู้บังคับการตำรวจภูทร
ชุมพรรับทราบแล้วท่านยังบอกอีกว่า

หากครั้งต่อไปเนี่ยคนที่ต้องการใช้เนี่ย
ก็เป็นคนที่อยู่ในสวัสดิการหรือว่าเป็นการให้บริการประชาชน
แต่ขอให้เป็นประโยชน์ส่วนรวมหรือว่างานบุญงานประเพณีเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้ครับก็เขาบอกว่านักข่าวก็ไปพูดคุยกับทางชาวบ้านหลายคนนะ
ชาวบ้านก็บอกว่ารถตู้ของสพละแม
ก่อนหน้านั้นก็เคยออกให้บริการแก่ชาวบ้านที่มีความประสงค์
จะไปภารกิจงานส่วนรวมมาแล้วหลายครั้ง
บางครั้งเป็นกลุ่มองค์กรที่ไม่มีงบประมาณสนับสนุนด้านรถเช่านะครับ
ก็ได้รับการให้บริการจากสพละแมอย่างดีเช่นเดียวกัน
นี่คือเสียงส่วนหนึ่งของชาวบ้านในพื้นที่
แต่ทีนี้ครับพอภูมิกับชี้แจงออกมาแบบนี้นะฮะ
คนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของระเบียบ
เรื่องของสวัสดิการการใช้ยานพานะของหลวงเนี่ย
ก็บอกว่ามันก็ยังฟังดูแปลกอยู่นะ
ดังนั้นขอไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบ
การใช้ยานพานะของหลวงหน่อยนะครับ
คือคุณผู้ชมฮะผมก็พยายามที่จะไปเปิดดูนะ
ระเบียบการใช้ยานพนะของหลวงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทีนี้มีคนเขาเอามาเขียนไว้ให้เข้าใจง่ายแบบนี้ครับ
บอกว่าขอให้เปิดใจฟังว่ารถเช่ากับรถหลวงต่างกันยังไง
คือรถเช่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่าจากบริษัทเอกชน
เพื่อนำมาใช้ในงานราชการของตำรวจที่ไม่ฉุกเฉิน
ผู้เช่านะฮะ ขออภัยผู้ให้เช่าถือกรรมสิทธิ์รถ
เสียซ่อมก็เป็นหน้าที่ของผู้ให้เช่าเขาแค่ให้เช่ากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นเองนะครับ
จะใช้มากใช้น้อยต่อเดือนเนี่ยก็เสียค่าเช่ารายเดือนเท่าเดิมคุณ นะครับ
ดังนั้นนะฮะทางด้านของตำรวจเองเขาก็เลยบอกว่าเอารถเช่าที่ไม่ฉุกเฉินเนี่ย
ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่าดีกว่าเช่นพาเด็กไปทัศนศึกษารับส่งคนไข้ยากจน
ในเรื่องของการพาไปสัมมนาโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าให้ตำรวจ
แต่ถือว่าตำรวจให้บริการเพียงแค่คนที่มาขอใช้บริการเนี่ย
ออกค่าน้ำมันเองนะ ส่วนคนขับเนี่ยต้องเป็นพลขับของตำรวจประจำคันนั้นๆ ค่ะ
และอย่างมันเป็นสวัสดิการให้กับตำรวจแล้วก็ครอบครัวของตำรวจได้ด้วย
ดีกว่าจอดทิ้งไว้ให้เป็นรถเช่าที่ต้องจ่ายเงินรายเดือน
เขาบอกแบบนี้แต่ถ้าเป็นรถหลวงรถหลวงคือรถที่ซื้อมาใช้ในราชการ
หน่วยเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ดูแลรักษาเป็นไปตามระเบียบทางราชการของหน่วย
รถหลวงส่วนใหญ่ใช้ในราชการฉุกเฉินห้ามเอาไปใช้อะไรแบบนี้
ดังนั้นต้องแบ่งรถหลวงของหน่วยกับรถเช่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เช่ามาจากบริษัทเอกชนรถตู้คันเมื่อกี้คือรถเช่า
เขาก็เลยเอาไปรับใช้บริการประชาชนเอาไปให้บริการประชาชนได้นะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน
อันนี้อาจจะต้องตรวจสอบ และอาจจะมีความผิดด้วยเพราะเอาไปใช้ท่องเที่ยว
ได้โพสต์คลิปรถตู้ของตำรวจสพพลกรังจังหวัดนครราชศรีมา
ขับไปจอดที่บริเวณชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี
จากนั้นก็มีบุคคลชายหญิงกว่าสิบคนแต่งกายเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปคือไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไรนะฮะ
เดินลงมาจากรถแล้วก็มานั่งกินอาหารริมทะเลกันอย่างสนุกสนาน
ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่านี่ไงถ้าเอาไปเทียบกับเมื่อกี้สวัสดิการของตำรวจ
กับเอามาเที่ยวอันนี้น่าจะไม่เหมาะสม
เรื่องนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับ
ตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์ก็ระบุว่าได้สั่งการให้ต้นสังกัดเนี่ย
เร่งตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงให้ทราบภายในเจ็ดวันแล้ว
หากพบว่ามีการนำรถหลวงไปใช้ส่วนตัวก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ
เพราะเมื่อกี้อย่างที่เขาย้ำกันนะต้องเอาไปใช้ในงานส่วนรวม
งานบุญงานประเพณีงานบวชงานศพงานแต่งอะไรได้
ยกเว้นการขอนำไปใช้เพื่อการท่องเที่ยว นะครับ
แต่เอาจริงคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยรู้มาก่อนจริง
มาอ่านข่าวแล้วมาฟังคุณสืบสกุลเล่าอ๋อมันสามารถขอยืมไปใช้ได้ใช่ไหม
ผมพยายามเข้าไปหาตามระเบียบข้าราชการยานพานะของหลวง
ทั้งระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งระเบียบของมหาดไทย
เพราะมหาดไทยก็ต้องดูหน่วยงานอื่นของหลวงมันก็จะมีลักษณะอะไรแบบนี้
ใช่แต่คือคนเขาวิพากษ์วิจารณ์ไงว่าอันนี้คือเขียนระเบียบมาเพื่อให้พวกกันเองได้เอาไปใช้หรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมก็พยายามหาข้อมูลมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ